เอาล่ะในช่วงนี้นะครับหลายคนก็โอ้ง่วง

แต่ว่าเขาพักกันมาตั้งสองวันแล้ว

เดี๋ยวจะลงแข่งขันกันแล้วในรอบรองชนะเลิศ
นี่ลุ้นกันว่าใครจะเป็นแชมป์
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูกับเจ้าลิงตัวนี้
ที่กำลังจะออกมาเลือกว่าใครจะเป็นแชมป์
นี่เลย เป็นลิงน้อยเสียงทาย
ลิงน้อยเสี่ยงทายผมว่าไม่น้อยแล้วโตแล้ว

เป็นหลานของเจ้าไม้และซูซูลิงอุรังอุตังซุปสตาร์นี่แหละครับ
อยู่ที่สวนสัตว์ลบบุรี
เขาก็เลยจัดกิจกรรมแบบนี้ในการเสี่ยงทายผลการแข่งขันฟุตบอลโลก

โครเอเชียเจอกับอังกฤษคู่แรก
นาตาลีว่ายังไงจะเลือกใครดีระหว่างฝรั่งเศสกับเบลเยียมครับ

หลายคนก็นั่งลุ้นนั่งรอกันเลยทีเดียวบางคนมารอแต่เช้า

นั่งส่องนั่งถ่ายมือถือกันตั้งนานแล้วเมื่อไหร่นาตาลีจะเลือก
เจ้าหน้าที่เขาก็มาวางเอาไว้พร้อมกับส้มโอที่ผ่าซีกเอาไว้เลย

แตงโมแตงโมพูดผิดขออภัยแตงโม
แล้วเจ้านาตาลีมาเลือกกินโดยไม่ต้องลังเล
คู่นี้ให้ฝรั่งเศสเป็นฝ่ายเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ

เอาแตงโมซิ่งไหนไปโคเอเชียก่อนแต่คว้าอังกฤษเฉยเลย
แสดงว่าคู่นี้น่าจะมีหวาดเสียวแล้ว
กินอย่างสบายอกสบายใจ ก็เลยทำนายว่าคู่ชิงชนะเลิศจะเป็นอังกฤษกับฝรั่งเศสครับ

ก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นสีสันอย่าไปจริงจังมาก
คือเจ้านันตลีเขาหยิบฝั่งซ้ายทั้งสองเลย

รู้เปล่าว่าอีกฝั่งหนึ่งก็แตงโมเหมือนกันนะ

แต่ว่าถ้าเกิดว่านาตาลีทายถูกดังเลยนะ

ตาลีบอกมาทำไมกันกินแตงโม

เดี๋ยวดูนะครับว่าผลในค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไร

ก็ลุ้นนะลุ้นคว่ำเหมือนกันนะ

คืนนี้ก็รู้กันว่านาตาลีจะถูกหรือนาตาลีจะผิด